ขับรถเบนท์ชนรถฟอร์ดจนทำให้มีนักศึกษาของมจรเสียชีวิตสองคน
คดีนี้ยังคงอยู่ในความสนใจของประชาชนค่ะ
ล่าสุดเมื่อช่วงเช้าวันนี้เองนะคะคนที่ขับรถเบนท์หรือว่านายเจนพบค่ะ
ก็ได้ปลงผมแล้วก็เข้าอุปสมบท
เพื่อขออุทิศส่วนกุศลและขออโหสิกรรมโดยยังไม่มีกำหนดลาศิกขาบทค่ะ
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานายเจนพบวีรพรผู้ต้องหาคดีขับรถยนต์เมอร์ซีเดสเบนซ์
ชนท้ายรถยนต์ฟอร์ดของนายกฤษณะถาวร เป็นเหตุให้นายกฤษณะและนางสาวทันทพัฒน์ฮ้อแสงชัย
สองนิสิตปริญญาโทคณะพุทธศาสตร์สาขาสันติภาพมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยเสียชีวิต
ปลงผมและเข้าอุปสมบทที่วัดแคนางเลิ้งเขตป้อมปราบศัตรูพ่ายกรุงเทพมหานคร
เพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับผู้ตายทั้งสองคนนะคะ
โดยนายเจษฎาวีรพรบิดาของนายเจนพบหรือพระเจนพบบอกว่า
ตามกำหนดพระลูกชายจะอุปสมบทเป็นเวลาสองสัปดาห์
แต่ถ้าหากพระเจนพบทราบซึ้งในรถพระธรรมและอยากที่จะอยู่ในร่มกาสาวพัฒน์นานกว่านั้น
ทางครอบครัวก็ไม่ขัดข้องค่ะ
นายเจษดากล่าวเพิ่มเติมนะคะว่าในการบวชครั้งนี้
เจนพบก็สำนึกผิดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
และอยากที่จะขออโหสิกรรมกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตทั้งสอง
อีกทั้งยังเป็นการบำบัดจิตใจของพระเจนพบไปในตัวอีกด้วยค่ะ
ซึ่งพระเจนพบจะจำวัดที่วัดแคนนางเลิ้งเป็นเวลาสองวัน
ก่อนที่จะเดินทางไปยังวัดป่าแห่งหนึ่งในจังหวัดนครราชศรีมา
ทีนี้หลายคนตั้งคำถามว่าแล้วเรื่องของคดีความจะเป็นอย่างไร
พลตำรวจตรีสุทธิพวงพิกุลผู้บังคับการตำรวจภูธร
จังหวัดพระนครศรีอยุธยาบอกเลยนะคะว่า
อุปสมบทที่เกิดขึ้นสามารถกระทำได้ตามปกติค่ะ
แต่ถ้าหากเมื่อไหร่ที่ผู้ต้องหาได้รับการติดต่อ
เพื่อเข้าให้ปากคำและไปเบิกความในชั้นศาล
ก็จะต้องเดินทางไปตามนัดนะคะ
ไม่มีข้อยกเว้นถึงแม้ว่าจะเป็นพระสงฆ์ก็ตามค่ะ